ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้ากรณีนี้หน่อยนะครับ
มีนักพนันหกคนนะฮะหกเจ็ดคนแต่ความจริงเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยห้าคน
บอกว่าเมื่อสิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาไปเล่นพนันที่บ่อนแถวรามอินทราซอยสี่สิบ
แล้วถูกหาว่าโกงบ่อน ก็ถูกคุมตัวไปนะเอาถุงดำคลุมหัว
เขาบอกพวกนี้โกงเข้าไปเนี่ยร่วมร่วมสิบล้าน รีดเงินได้ไปคนละแสนสองแสน
แต่ว่าน้องผมยาวที่ชื่อก้าวเนี่ยบอกโดนคนเดียวไปสองล้านกว่า
รวมแล้วเกือบห้าล้าน ข้างหน้าเป็นโต๊ะสนุก ข้างในเป็นบ่อน
ระหว่างที่ถูกจับซ้อมทรมานบอกว่าโกงบ่อนเนี่ย
ก้าวเนี่ยเขาบอกเขาตอนนั้นเขาแอบเอามือถือเอาไว้เครื่องหนึ่ง
ความจริงถูกยึดหมดนะ แล้วเขาก็โทรไปหา หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็ประสานตำรวจในท้องที่ท้องที่สนโฆครามนะฮะ
แต่ไม่รู้ท้องที่ไหนมานะก้าวบอกมาถึงเนี่ย
ตำรวจโทรมาตามเบอร์ที่ให้กับหนึ่งเก้าหนึ่งไว้บอก
ที่นี่ใช่ไหมจุดที่เป็นข้างหน้าเป็นโต๊ะสนุก
ข้างในเป็นบ่อนเนี่ยแล้วตัดสายทิ้งเลย

สุดท้ายพอถูกรีดเงินอะไรไปเขาก็ไปแจ้งความ

เพราะก้าวเขาบอกเขาอยากได้เงินคืน
อันนี้ไม่ใช่เงินที่ว่าเขาเสียในบ่อน
หรือใครโกงใครในบ่อนแล้วก็จะมาเอาเงินคืน
มันเหมือนกับแหมคุณเสียเงินหวยใต้ดิน
จะมาฟ้องตำรวจให้ตำรวจเอาเงินคืนมันไม่ได้ใช่ไหม

ไม่ใช่เงินที่ได้จากการเล่นการพนันในบ่อนแห่งนี้
แต่ก้าวบอกเขาอุ้มไปรีดที่อื่น

คือระหว่างที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะฮะ

แต่ช่วยกรณีเขามาร้องว่าเขาถูกคลุมถุงดำถูกซ้อมถูกลีดเงินถูกปล้น
ค่ะ คือกลุ่มผู้เสียหายก็ยอมรับแหละว่าเขาก็เป็นนักพนันจ
ตระเวนเล่นการพนันตามบ่อนต่างๆจริง แต่พอเขาถูกทำร้าย ครับ
ถูกรีดเงินเขาก็กลายเป็นผู้เสียหายนะ

เขาก็ต้องได้รับการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะ
เพื่อที่จะเอาตัวคนผิดมาดำเนินคดี

เอาข้อมูลที่เกิดขึ้นที่บ่อนที่ซอยรามอินทราสี่สิบไปให้
เอาการกระทำของใครก็ไม่รู้เจ้าของบ่อนหรือเจ้ามือหรือใครก็ไม่รู้
รวมทั้งให้ข้อมูลบอกบ่อนพนันในกรุงเทพเนี่ย
เขายอมรับแหละว่าเล่นพนันแต่อยากจะบอกเลยว่า
นี่บิ๊กโจ๊กอยากจะบอกท่านเลยว่ามีเป็นร้อยบ่อนนะ
คือกลุ่มนี้เขาบอกเขาเปิดหน้าสู้เลยนะคะ

มันก็ไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วแต่เขาสู้อะเขาเปิดหน้าสู้เลยอะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถูกปรับถูกดำเนินคดี ใช่
ถูกจับเรื่องเล่นพนันเขาก็ยอมแต่ว่า มีกลุ่มผู้มีอิทธิพล
อย่างนี้มาโอ้โหมาปล้นเขามาลีดเงินจากเขาอย่างนี้เขาบอกเขาไม่ไหว
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มด้วยว่าบ่อนพนันในกรุงเทพเนี่ยมีเป็นร้อย
ไม่รวมในปริมณฑลนะฮะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์กันไว้ด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปพบรองพบตรนะครับ บอกว่าจากที่ไปเล่นพนันกันมาเนี่ย
หลายสิบแห่งนะหลายแห่งตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่
จะมีปิดบ้างช่วงเดือนตุลาคมในช่วงฤดูการแต่งตั้งโยกย้ายของตำรวจ
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีการปรากฏตัวของ
คือที่ออกมาตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนตอนที่กลุ่มนักพนันพวกนี้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณสันทนาออกมาบอกกลุ่มพวกนี้นี่นี่เขาโกงพนันเป็นอาชีพ
ประมาณว่าอย่าไปหลงกลกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มนี้เขาไปตระเวนโกงบ่อนเพียบเลย
ไปไหนขึ้นมาไหนก็เดินสายเล่นพนันหลายบ่อนแล้วก็โกงทุกบ่อน
จนกระทั่งบ่อนซอยรามอินทราสี่สิบเนี่ยเขาจับได้
คุณสันทนาออกมาให้ข้อมูลบอกเจ้ามือเขาจะเอาเงินคืน
เพราะว่ามันจะมีคุณสันทนาบอกมันต้องแยกเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งคือเจ้ามือกับส่วนหนึ่งคือเจ้าของบ่อน
เจ้าของบ่อนเขาเปิดบ่อนหาที่ทำบ่อนแล้วก็มีเจ้ามือมาตั้งโต๊ะ
เจ้ามือเขาจะเอาเงินคืน แต่พอเจ้าของบ่อนเขารู้ว่าเฮ้ยมีเรื่องเขาก็เลยมาเคลียร์อืม
เขาก็เลยบอกเอามาเดี๋ยวโดนไปเท่าไหร่เก้าสองล้านสามใช่ไหม
เดี๋ยวคืนให้แต่ให้ไปก่อนห้าแสน แล้วพอหายเงียบก้าวก็มาแจ้งความ ค่ะ
คุณสันทนาบอกอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่
คนก็สงสัยว่าคุณสันทนะ รู้จักกับเจ้าของบ่อนเหรอ?
รู้จักกับเจ้ามือเหรอเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ย
เอาแล้วทำไมออกมาลักษณะมันมันจะเหมือนปกป้องเจ้าของบ่อนหรือเปล่า
ข้อมูลมาจากไหนอะทำไมเข้าข้างบ่อนหรือเปล่า
แล้วเราควรจะปกป้องใครกันแน่หรืออะไรยังไงหรือควรจะช่วยกันปราบบ่อน
เดี๋ยวลองฟังตรงนักพนันที่เขาให้สัมภาษณ์หน่อยนะฮะ
สันทนาออกมาว่า บ่อนไม่มีโกงบ่อนก็บ่อนก็มีกรุงเทพก็เยอะแยะไปหมดสิใช่ไหม
ถ้ามีบ่อนนะและบ่อนนะใครสามารถให้คนไปโกงได้มั่ง
แล้วคนพวกนักเล่นเนี่ยจะไปทะเลาะกับบ่อนเหรอกล้าเหรอ
บ่อนแต่ละบ่อนมีกาดยี่สิบสามสิบคน
มีคนงานอีกเป็นร้อยบ่อนมีพนักงานจะเป็นร้อย
พวกคนเล่นจะกล้าไปทะเลาะกับบ่อนเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่าเพราะคุณสันทนาบอกนอกจากจะเป็นพวกโกงบ่อนพนันเป็นอาชีพแล้วเนี่ย

แค่ว่าแบบ แหมจะออกมาเรียกเงิน คืนอะไรอย่างนี้มี บิ๊กโจ๊กครับ
ท่านผู้ชมครับ ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับ
พบตรนะฮะบอกว่าจากข้อมูลที่ได้จากทางนักพนันกลุ่มนี้เนี่ย
ก่อนอื่นเอาเอาเรื่องเล่นพนันก่อนนะครับ
ก็ถือว่าถ้าทำผิดจริงก็ต้องให้ภูมิกับการ
หรือว่าตำรวจในท้องที่เนี่ยดำเนินคดีคนเล่นพนันไป

ถ้ามีบ่อนเกิดขึ้นจริง ก็ต้อง ดำเนินคดี
กับภูมิกับการระดับสถานีตำรวจที่ต้องรับผิดชอบ
ซึ่งตอนนี้ก็ย้ายภูมิกับการสนโฆครามไปก่อนแล้ว
ข้อมูลต่างเดี๋ยวจะไปสืบสวนต่อนะ
จะไปทำตามขั้นตอนต่อที่ผู้เสียหายอ้างว่า
บ่อนพนันในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ยังมีเปิดอยู่นะ
แล้วมีเป็นร้อยเนี่ยรวมทั้งในพื้นที่ปริมณฑลด้วย
หรือว่ากองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วย
โจ๊กบอกตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะ
แต่เดี๋ยวจะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะให้ความเป็นธรรม
กับนักพนันในส่วนที่บอกว่าตัวเองเสียหาย
ที่อ้างว่าถูกทำร้ายถูกรีดทรัพย์จากคนคุมบ่อน
แต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องไปเล่นพนันเหมือนกัน
ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวจะเอาให้จบ
ค่ะ นี่ก็เป็นการกระทำผิดของเจ้าที่รัฐนะครับก็คือ บ่อนเนี่ยไม่ได้

อ่าวันนี้นักพนันมาหาบิ๊กโจ๊ก

ที่เดินสายโกงพนัน
เพื่อให้สอนอโฆครามเนี่ยจัดการ
จัดการเรื่องโกงพนันนี่ผมก็ยังงงอยู่
หรือต้องให้เจ้าของบ่อนหรือเจ้ามือเข้ามาแจ้งความก็ไม่รู้

วันนี้ผมได้คุยกัน ในรายการเปิด ปากกับภาคภูมิ ปกตินะพวกเขา คน โกง เนี่ยนะ แก๊งที่

ความจริงก้าวเนี่ยเขาจะมานะคุณเขียนมาสอน
แต่พอไปพบบิ๊กโจ๊กตอนเช้าสอนอโฆครามเรียกตอนบ่ายเลย

เลยต้องไปให้ข้อมูลเพิ่มไปชี้จกชี้จุด

นี่ผมก็ เลยถามเลยเอา ตกลงเอาตรงนี้ก่อนตกลง เรื่องนี้ มันเป็นครหาได
โกงพนันโกงไหมเดินสายโกงพนันไหม
หรือคุณสันทนะตกลงออกมาเปิดเผยในฐานะแบบไหนอะไรยังไง
เอาลองดูหน่อยนะฮะที่เขาคุยกันในรายการ

ไม่ทราบว่าเขารู้ได้ไงคะว่าหนูเดินสายโกงเนี่ย

คนเล่นมันก็เล่นอยู่ทุกบ่อนนั่นแหละค่ะ
แล้วคุณสันทนาเนี่ยมาในนามใครคะมาในฐานะอะไร
ในตอนนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยมาเคลียร์ประเด็นต่าง
หรือว่าเป็นเจ้าของบ่อน
บอกไม่ได้มาช่วยเจ้ามือหรือเจ้าของบ่อนนะเรื่องนี้
แต่ผมออกมาคือผมไม่อยากให้ใครก็ตามที่มีพฤติการ
เป็นแก๊งโกงพนันต้มตุ๋นเนี่ยในบ่อนเนี่ยเขาทำมาหากินได้ยาก
นี่คุณสันทนากำลังออกมา ปกป้อง บ่อนพนันเพื่อไม่ให้มีคนโกงเหรอ
ผมปกป้องคนที่จะเข้าไปเล่นพนันหรือชอบที่จะเล่นพนัน ปกป้อง

พวกคุณจะไปเล่นพนันกันเดี๋ยวก็จะมีปัญหา
แล้วก็จะพวกนี้ก็เป็นมิจฉาชีพ

กลัวเดี๋ยวใครจะไปเล่นพนันแล้วจะโดนกลุ่มพวกนี้โกง
แต่ การพนันมัน ก็ผิด กฎหมายอยู่แล้วมัน ผิดกฎหมายตั้งแต่ ต้น แก๊งที่เขาก็ไม่อยากเปิดเผยตัวเพราะถ้าเปิด
เหมือนไปซื้อหวยใต้ดินเราไม่ได้เงินมันก็ฟ้องร้องกันไม่ได้ไงนึกออกไหมคะ
ผมก็ยังถามว่าเอาพี่พี่ไม่ช่วยกันปราบบ่อนเหรอ
ทำไมพี่ถึงออกมาปกป้องไม่ให้คนเล่นพนันถูกโกงเนี่ย
แต่ว่าก้าวเขายืนยัน ว่าเขาไม่ ได้เป็นนักโกง พนันอะไรพวก นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุก็
เขาก็ไปเล่นปกติแล้วเขาเสียแล้วก็ถูกหาว่าโกง
เอาคุยไปคุยมาเนี่ยคุณสันทนาก็เลย เตือนเพจสายใหม่ต้องรอดอีก จริงๆก่อน
ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องมีบ่อนพนันในพื้นที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
คุณเอกพบเขาก็ต้องชี้แจงว่าเขาไม่ได้มาช่วยเหลือนักพนันนะ
แต่เรื่องการเปิดเผยข้อมูลเรื่องบ่อนเนี่ย
อันนี้ก็เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเขาไปสืบสวนดำเนินการต่อ

ก็เลยถูกอุ้มขึ้นไปคุมถุงดำแล้วก็รีดเอาเงิน
บรรดาผู้ที่เขาเคยคือประกอบการก็พูดง่ายๆเจ้าของบ่อนการพนัน
ทำไม เขาบอก อย่างนี้ผมต้องเคลียร์ตั๋วเพิ่มอีกเพจหนึ่ง อ่า
เพราะ ต้องทราบนะคุณภาคภูมิ ขณะนี้สื่อ เราพูดได้นะ

วันนี้ต้องบอกเลยที่เดือดร้อนทั้งหมดเนี่ยเพราะเกิดเรื่องจากจุดตรงเนี้ย
อะไรบ่อนพื้นที่โคกคามเนี่ยไปสร้างเรื่อง เนี่ยเราไปสร้างเรื่องครับ รามอินทราเนี่ยนะ
ซอยสี่สิบ ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดเหตุแล้วมันก็ต้องสังคายนา
เอาตรงไปตรงมาครับ คุณคุณเอกนี่คุณเอกไม่เข้าใจ
ก็มีคนซ้อนท้ายไงนะ ซ้อนท้ายก็คืออ้าว คืออะไรซ้อนท้าย
บอกว่ามาจากเพจสายไหมผมเกรงว่าเดี๋ยวสายไหมจะไม่รอด
แสดง ว่ารู้จักรู้จักกันเหรอเจ้าของบ่อน คบ ค้าเขา แต่ผมถ้า ถ้าผม ปฏิเสธว่าผมไม่ไม่รู้จักเจ้าของบ่อนในประเทศไทยนี้นะ
แล้วผมอยู่ในวงการนี้มาสี่สิบกว่าปี อ่า ผมไปปฏิเสธได้ไหม อ่า
ผมก็เลยถามบอกรู้จักเจ้าของบ่อนหมดเลยทำไมไม่เอาข้อมูลให้ตำรวจให้เขาไปปราบ ใช่จะได้ไปเคลียร์เลยเรื่องบ่อนการพนันที่มันผิดกฎหมาย คุณสันทนาบอกอ่าถ้าอยากจะได้ข้อมูลก็ให้ผบตรกับให้บิ๊กโจ๊กรองผบตรเนี่ยติดต่อมาเดี๋ยวจะให้ข้อมูล ค่ะอะแต่ถ้าพี่อุ๋ยเล่าเรื่องนี้ก็ต้องเรื่องนี้ต่อเลยผับศูนย์ ครับ